อีกแล้วออกตัวอีกแล้วออกตัวอีกแล้วพี่สาวดิฉันอีกแล้ว
แค่อะไรเขาไลน์หากันบ่อยมากเลยนะ
คือแกมีเรื่องคับข้องใจค่ะคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้มัน
มีข่าวว่าเอมมี่แม็กซิมเนี่ยนะคะมาเป็นแฟนกับลูกชายเขา
น้องเสือปรากฏว่าเมื่อวานนี้เขาเลยตั้งโต๊ะแถลงเลย
นี่มันมีภาพนี้มาก่อนนะคะยืนงงในดงโลโซ
บางคนก็ถามนะพี่แจ๊คว่าตกลงเนี่ยขอโทษนะแฟนพ่อหรือแฟนลูก
ตายแล้ว มันอีลุงตุงนังมาก
อย่าเพิ่งสงสัยกันไปคุณแจ๊กกะลีนเมื่อวานนี้ทำรายการอยู่ส่งนี่ดิฉัน คุณขวัญไปบ้านเขามา
ดิฉันไปเข้าถ้ำเสือเลยนะ แต่ว่าไม่ได้ล้วงลูกเสือออกมานะ ไปล้วงความจริงออกมาคุณผู้ชมค่ะ มันเป็นยังไง ค่ะ
ไปเป็นยังไงค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ขวัญมีนัดพูดคุยกับร็อกเกอร์ซุปตาท่านหนึ่งนะคะ
เชื่อว่าแฟนบันเทิงไทยรัฐนะเห็นหน้าบ้านแบบนี้
บรรยากาศในบ้านแบบนี้ต้องเดากันออกแน่เลยนะคะว่าจะเป็นใคร
พี่เสกโลโซนั่นเองค่ะคือหลายคนนะนะเห็นรูปแล้วรูปครอบครัวสุขสันต์เลยแหละ
หลายคนสงสัยคิดไปไกลอ่านแคปชั่นแล้วลือไปไกล
บางคนเนี่ยนะลือถึงขนาดที่ว่าน้องเสือเนี่ยเป็นพ่อของลูกในท้องเอมมี่หรือเปล่า
วันนี้แหละก่อนที่จะลือกันไปนะคะมาหาคำตอบกันค่ะ
เข้าไปในบ้านเลยดีกว่าเข้ามาคุณผู้ชมค่ะ
คือไม่ได้นึกถึงใครไม่เคยทักไปหาใครอะไร
อยู่ดีวันนั้นคืนนั้นดึกอะนะ

ก็ทักไปเอมมี่ช่วยเสือด้วย

หนูตกใจมาก อยู่ดีแกก็แบบว่าเอมมี่ช่วยเสือด้วยแล้วเอมมี่ก็โทรไปหาน้อง ใช่
อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเสือ
เดี๋ยวหนูหาผู้จัดการให้อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าไม่เอาไม่เอาเอมมี่แหละ
น้องเสือเขาแบบมีความที่แบบมุ่งมั่นที่อยากจะเป็นแบบเกี่ยวกับในวงการบันเทิง
ที่ไม่ใช่แค่นักร้องอย่างนี้คือเป็นนักแสดง
แต่คือทางพวกการกับเสกเนี่ยจะเป็นกลุ่มนักร้องศิลปินนักร้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
ด้านวงการแสดงนักแสดงอะไรอย่างนี้ไม่รู้เรื่อง
ผมมุ่งมั่นที่อยากจะเข้าวงการมาสักพักแล้วครับตั้งแต่กลับมาจากอเมริกา
แต่ว่าก็แบบไม่มีใครที่จะแบบเสนอผมเข้าไปได้อย่างเต็มตัวครับ
แล้วพอพอคุณแม่ก็ได้คุยกับพี่เอมมี่ผมก็รู้สึกรู้สึกดีนะครับ
คือผมก็รู้จักพี่เอมมี่จากรายการรายการหนึ่งนี่แหละก็สักประมาณ สองสาม ปีที่แล้วครับ
พอได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วพี่เอมี่ก็แบบดูแลดีก็ผมก็รู้ว่าเห็นว่าเขาแบบดูแลดีจริง
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีใจที่เราก็ทำได้เราก็แบบ ก็ เห็นว่าแบบวันข้างหน้าก็น่าจะมีงานเพิ่มมามากขึ้น
เอาล่ะอย่าลือกันไปเขาเป็นแค่ผู้จัดการส่วนตัวเอมมี่บอลวันเนี่ยเป็นผู้จัดการแล้วน้องเสือเนี่ยเขาเป็นศิลปินนะคะ
เท่านั้นคือคุณแม่การเนี่ยเขาเขาประทับใจมากเอมมี่เนี่ยคือแม่การเขาโทรไปหาเอมมี่ตอนประมาณตีสองกว่า
แล้วคุณเอมมี่เขากลับก็เลยประทับใจตอนนั้นก็เลยมารีบมาเป็นผู้จัดการให้ดูหน่อยสิเออ
พี่แจ๊คน้อยใจเหรอว่าไม่ประทับใจพี่แจ๊คบ้างเพราะว่าคุณแม่โทรได้ตลอดเลย
ฉันเป็นห่วงเรื่องโควิดยังไงล่ะเขาอะ ศูนย์เงินศูนย์ทองไปเท่าไหร่ล่ะ ไม่ใช่อะไร
สถานการณ์โควิดคุณผู้ชมค่ะพี่เสกโลโซในตอนแรกก็ยอมรับว่าเครียดนะ
แต่ว่าพี่การเนี่ยเขาทำไมเอาธรรมะมาช่วยพี่เสก
เดี๋ยวไปฟังเสียงกันดีกว่าค่ะ
คือเราไม่ซีเรียสมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราได้พักเหมือนกัน

แรกอะเขาก็แบบบ่นเครียดใช่ป่ะกันบอกเสกเธอจะไปมาบ่นเครียดหรือขออะไรให้คนช่วยอะไร
เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มบ้านเลยทำไมไม่ไหว้พระขอพรอะไรอย่างนี้
การก็ไม่โอไง อยู่ดีพี่แกก็นั่งสมาธิแล้วแกก็หายฟุ้งซ่าน
เออแต่ว่านั่งได้ไหมบอกได้นิดหน่อยคือเขาเก่งนะเขาเป็นคนถ้าเขาทำอะไรเขาทำได้นะ อุ้ย นี่ไง
ของเขาแรงนะเนี่ยไปบ้านเขาเนี่ยกล้องกระพริบฟุบปั๊บฟุบปั๊บเลย
เมื่อวานแถลงข่าวนานมันร้อน แต่ห้ามว่าพี่สาวฉันนะคะ อ๋อแต่ร้อน
เพราะว่าแม่การเมื่อวานสวยมาก สวยแบบสะพรึงตกใจเลยล่ะค่ะ เออสวยจริงใช่นะ
สรุปนะจ๊ะว่าน้องเสือกับเอมี่อมรวรรณเนี่ยเขาเป็นแค่ผู้จัดการนะคะ
เซ็นสัญญากันสามปีนะคุณผู้ชมแล้วก็แบ่งกันลงตัวไม่มีดราม่า